ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมคะมันเป็นเรื่องอะไรล่ะ
เรื่องของการแบ่งปลาเหรอมันไม่ลงตัวเหรอ
แล้วมันมีเรื่องอะไรอีกไหมคือเขาไปตกปลาด้วยกัน
ทีนี้พอแบ่งปลาไม่ลงตัวละหนึ่งมีการมาทวงเบ็ดละสอง
ทำให้วัยรุ่นเนี่ยโอ้โหเขาก็โมโหแล้วค่ะ
แล้วซัดไปที่หน้าของชายที่พิการทางสมอง
นี่ขนาดยายมาห้ามนะยายยังโดนผลักจนล้มเลยค่ะ

กูดีๆว่ามึงจะต่อยกูตรง มึงเอาไป
กูมาดิ กูให้มึงไปแจ้งตำรวจเลยปืนกูครับ โอ้ยคลิปนี้เลยคุณผู้ชมเห็นคุณยายใช่ไหมคะคุณยาย
เมื่อกี้ที่โดนผลักส่วนนี้นี่ ใช่คือถือมาขู่แบบนี้ค่ะคนที่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยแหละ เห็นปืนไหมฮะ
โอ๊ยแล้วคนที่โดนล่ะคนที่โดนเป็นผู้พิการทางสมอง
โอ้โห เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ หลายคนเห็นคลิปก็บอกว่าน่ากลัวจังเลย
จริงแบบว่าโหเถียงกันดังสนั่นลั่นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วคลิปนี้ทางฝั่งพี่ของคนที่โดนขู่
เขาก็เลยเอาคลิปนี้มาให้นักข่าวดูแล้วต้องการร้องขอความเป็นธรรม
พี่สาวคือคุณนิพาพรทองกรอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้นะเห็นไหมคนที่ใส่หมวกกันน็อกเสื้อแขนยาวเนี่ย
คนนี้เขาชักอาวุธปืนมาขู่น้อง
ซึ่งน้องก็เป็นผู้พิการทางสมองด้วย

หลังจากนั้นคุณยายเมื่อกี้ก็เข้าไปห้าม
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน

มีไหมฮะจังหวะที่คุณยายล้มนะฮะ

ผู้ชายคนนี้ที่ใส่หมวกกันน็อกยังไม่พอใจ
พุ่งตรงไปหาชายพิการทางสมอง
แล้วก็ซัดเข้าไปที่หางคิ้วอะค่ะ

มันจะมีแค่เรื่องแบ่งปลาไม่ลงตัวอย่างเดียวจริงหรือเปล่า

บ้านของฝั่งชายพิการทางสมองที่โดนต่อยเนี่ยนะ
อยู่ที่ตำบลสาลาแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวที่ฉะเชิงเศร้า
พอไปถึงเนี่ยเราก็จะคุยกับฝั่งคนเจ็บที่โดนต่อย
ชื่อว่านายสุรวุฒิทองกรอายุยี่สิบปีค่ะ
ซึ่งก็เป็นคนเจ็บด้วยเป็นผู้พิการทางสมอง
แล้วเราเจอคุณยายที่โดนผลัก
เราเจอยาดของเขาเนี่ยอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ
ทีนี้ตัวของนายสุรวุฒิเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่า
ผมกับอีกฝั่งนึงน่ะอีกฝั่งหนึ่งเขาชื่อเบส

ซึ่งผมกับเบสไปตกปลากันในคลองหลังบ้าน

และอีกตัวนึงมันตัวใหญ่นะเป็นปลาสวาย
ทีนี้ปลาสวายตัวมันใหญ่มากพี่น้ำหนักประมาณสักหกโลได้
ทีนี้ปลาสวายผมตกได้เบ็ดของผม

แล้วเบสเขาไม่พอใจเขาก็มาเถียงกัน
พอมาเถียงกับผมปุ๊บสักพักหนึ่งเบสก็กลับบ้านไป
ผมก็คิดว่าเรื่องมันจะจบแล้วยังไม่จบคุณผู้ชม
เพราะว่าเบสเนี่ยนะมาทวงเบ็ดคืนเพราะว่าเบสลืมหยิบเบ็ดกลับไปไง
ตัวของน้องสุรวุฒิที่เป็นผู้พิการทางสมองเลยประชดไง
บอกไปว่าเบ็ดน่ะเหรอหักทิ้งไปแล้ว
พอบอกแบบนี้ปั๊บเนี่ยตัวฝั่งในเบสไปพาเพื่อนมา
มีช่วงหนึ่งนะที่เขาถามถึงเบ็ดด้วยนะ
คนที่ฝั่งถ่ายก็บอกหักทิ้งไปแล้ว
แต่สุดท้ายเบ็ดมันไม่ได้หักทิ้งนะ

แล้วก็ให้ไปหยิบเบ็ดนั่นไงเบ็ดของแกก็อยู่นั่น

และตัวคนใส่หมวกกันน็อกก็ไปหยิบเบ็ดแล้วก็เอากลับไป
เออแต่มันมีจังหวะที่พอหยิบเบ็ดกลับไป
ก็ยังเถียงกันต่อแล้วก็ยังประชิดกันต่อเหมือนกัน
ใช่ค่ะทีนี้จังหวะนั้นแหละ
ยายก็ไปห้ามพอห้ามเสร็จก็โดนโดนผลักเนี่ยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็มาชกมาชกนายสุรวุฒิ
ซึ่งเบ็ดของเบสน่ะอย่างที่บอก
เขาเอากลับไปนะท้ายที่สุดเรื่องนี้
เดี๋ยวลองฟังหน่อยไหมเราไปคุยกับคนบาดเจ็บค่ะ

แต่อยู่ดีแล้วมันมาต่อยแยกปาก
คือแย่งปลากันเนอะ

ทีนี้พอพี่สาวเห็นว่าน้องชายโดนแบบนี้ค่ะ
เลยพาไปแจ้งความที่สพบังน้ำเปรี้ยวจะให้ตำรวจตามตัวในเบสมาหน่อย
เพราะว่าตอนนี้ครอบครัวเองก็กลัวเหลือเกินค่ะ
เบสเขาขู่ไว้ไงว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ากลับมานะเดี๋ยวจะมาจะมาจัดการจะมาก่อเหตุอีกอะค่ะ
ทีนี้เมื่อเช้านะนักข่าวของเราก็ไปที่บ้านบ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วทางฝั่งนายสุรวุฒิเนี่ยก็เอาบัตรผู้พิการเอายารักษาอาการมาให้ดูด้วย
พอให้ดูเสร็จแล้วนี่บัตรผู้พิการนะคะ
หลังจากนั้นก็พานักข่าวไปตรงจุดตกปลาค่ะหน้าวัดปากคลองหลวงแพ่ง
แล้วก็บอกด้วยนะว่าผมรู้จักกับเบสมานานแล้ว
เคยโดนเบสทำร้ายร่างกายมาแล้วรอบนึงแล้วตอนนั้นน่ะเบสเขาก็มาขอโทษผม
ผมก็ให้อภัยไม่ได้ว่าอะไรเขาแต่รอบนี้เขามาทำแบบนี้กับผมอีกอะ
ก็ในเมื่อปลามันกินเบ็ดผมตอนที่เอาขึ้นจากน้ำ ผมมันไม่อยู่ตรงนั้นไง
เบสเขาก็เลยจะเอาจะเอาไปจะขอแบ่งไปโอ้โหแล้วยิ่งโดนทำร้ายร่างกายแบบนี้
น้องบอกว่าน้องต้องขอลางานไปทำงานไม่ไหวแต่ว่าถ้าเกิดลางานมาก็ขาดรายได้นะคะ
แล้วเราคุยกับพี่สาวของน้องคนเจ็บนะพี่สาวบอกว่า
เมื่อเช้าเนี่ยตำรวจสพบังน้ำเปรี้ยวโทรศัพท์มาแล้วแล้วก็บอกว่าตอนนี้จับตัวเบสได้แล้ว
พี่สาวเลยบอกว่าสบายใจไม่ต้องหวาดกลัว
แต่เดี๋ยวจะพาน้องชายไปตามความคืบหน้า

เพราะฉะนั้นบ่ายนี้น่าจะมีความคืบหน้าด้วยนะคะครับ